พูดถึงเรื่องการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
เพราะว่าสัปดาห์หน้านี้นะคะ
ไทยลีกหนึ่งจะเปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการ

แต่ละทีมนั้นเขามีการทุ่มงบประมาณในการเสริมทัพ
สำหรับฤดูการนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง
รวมแล้วนี่เป็นพันพันล้านเลยนะ
คือมีการคาดการณ์กันนะคะว่าความสนุกมันจะตื่นเต้นมากๆสำหรับในไทยลีก สองพันสิบเก้า ปีนี้นะคะ
เพราะว่าจำนวนทีมเปลี่ยนแปลงจากเดิมมีสิบแปดทีม
แต่หลายคนก็เป็นห่วงว่ามันอาจจะลดความตื่นเต้นลงไปไหม
แต่ต้องบอกให้ถูกว่าเรื่องของความตื่นเต้นกับเรื่องความถูกต้องนี่มันก็แตกต่างกันนะ

ที่สำคัญนอกจากนั้นก็คือเขาจะใช้ทุกนัด
สำหรับในหลีกสูงสุดเดี๋ยวต้องดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
รวมไปถึงเรื่องของเงินงบประมาณที่ทุ่มทำทีมในปีนี้
เพราะว่าโคต้านักเตะอาเซียนเพิ่มมากขึ้น
หลายทีมก็เลยไปซื้อนักเตะอาเซียนเข้ามาร่วมทีม
มาเริ่มจากทีมลุ้นแชมป์ห้าทีมกันก่อน
ทีมที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะคะทุ่มงบประมาณไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้าน
ไล่เลียงมาเมืองทองยูเนเต็ดเยอะสุดเลยสี่ร้อยล้าน
ตามด้วยบุรีรำเชียงรายแบงคอกและการท่าเรือ
ก็เห็นได้ชัดนะครับว่าเมืองทองฤดูการที่แล้ว
ก็ทุ่มงบประมาณเต็มที่เพื่อที่จะกลับมาครองความยิ่งใหญ่ให้ได้นะครับ
ส่วนทีมอื่นนะครับที่ทุ่มงบประมาณในหลักไม่ต่ำกว่าสองร้อยล้านก็อย่างที่
เห็นไปก็มีทั้งท่าเรือแบงคอกบุรีรำแล้วก็เมืองทองอย่างที่เห็นที่ใส่ไปเยอะสุด

เมืองทองเนี่ยก็ดึงผู้เล่นในโคต้าอาเซียนแล้วก็ผู้เล่นต่างชาติฝีเท้าดีมารวมทีมกันนะคะ
มีเจ้ามุยธุรสินแดงดาที่กลับมาร่วมทีมแล้ว

จากเวียดนามเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง
ก็ถือว่าการเสริมทัพของเมืองทองก็น่าสนใจนะครับ
นี้ด้านขวาก็น่าจะดีนะคะ

ชาริวชะปุ๋ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซุปเปอร์สตาร์ของทีมนะครับ
ส่วนบุรีรำยูไนเต็ดนะครับแชมป์เก่าแม้ว่าจะไม่ได้ทุ่มงบประมาณมากที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับ
แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ถือว่าเป็นมาตรฐานในแต่ละปีอยู่แล้ว
การปล่อยทางด้านเดียโกหลุยซันโต้ไปเชื่อว่าก็มีผลอยู่พอสมควร
แต่ว่าก็ได้ตัวอื่นมาทดแทนอย่างทางด้านเปโดโมเรร่าแล้วก็คูเนียไมก้า
ก็ถือว่าเป็นทีมที่มองข้ามไม่ได้แน่นอนเพราะว่าบุรีรำก็เหมือนเป็นทีมที่การันตีแชมป์แทบจะทุกปีอยู่แล้ว
และปีนี้บุรีรำเขาบอกเลยนะว่าเขาอยากจะคว้าแชมป์ทุกแชมป์ในประเทศไทยให้ได้
ก็อย่างว่านะเคยทำได้ในปีที่เป็นเลขขี้เขาบอกว่าเป็นเลขที่ทำให้ทีมนั้นผลงานดี
ถ้าย้อนไปก็ปี สองพันสิบเอ็ด ก็สามแชมป์ สองพันสิบสาม ก็สามแชมป์ สองพันสิบห้า นี่เยอะหน่อยห้าแชมป์เลยนะ แล้ว
ก็ได้มาเหมือนกันสำหรับแชมป์นะครับแล้วก็ปีที่แล้วก็เป็นแชมป์เก่า
รอดู สองพันสิบเก้า จะได้ทุกแชมป์ในไทยแบบที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้หรือไม่
ซึ่งก่อนหน้านี้เคยเข้ารอบลึกที่สุดก็คือรอบแปดทีมสุดท้าย
เดี๋ยวต้องรอดูผลงานนะครับว่าจะเป็นอย่างไร
ปีนี้ประกาศกล้าวเลยนะครับจะขอแย่งแชมป์แบบเต็มตัว
อีกทั้งมีการเสริมทัพที่น่าจับตามองเชื่อว่าถ้าปรับจูนกันตรงจุดแล้วแล้วก็ทีมนี้ถือว่าน่าสนใจนะครับ
ก็รวมดาราซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเอาไว้ในทีมชุดนี้เยอะอยู่พอสมควร
นี่เลย แคมป์ สารวัตรสารวัตรเดชมิตรนะครับ
ลุ้นเบียดแย่งแชมป์นะคะเชียงรายเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในปีนี้ประกาศใช้งบสองร้อยห้าสิบล้านบาทเลยนะ
กำลังก็ไม่เป็นรองทีมอื่นก็เลยทำให้เชียงรายมีโอกาส
ขณะที่มาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำที่ทุ่มงบประมาณ สองร้อย ล้านบาทให้กับการท่าเรือ
แม้ว่าขุมกำลังจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากแต่ก็มีซื้อทั้งโกซุนกิรวมถึงสุมัญญาปริศา
โกซูกียังจำได้ไหมที่อยู่กับบุรีรัมย์ถือว่าเป็นขุมกำลังเป็นตัวจักรสำคัญเลยนะที่ช่วยให้บุรีรัมย์คว้าแชมป์
ก็ปีที่แล้วคว้าอันดับที่สามก็หวังว่าปีนี้จะทำผลงานได้ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วถือว่าผลงานดีเยอะเลยนะครับสำหรับการท่าเรือเดี๋ยวต้องดูว่าจะต่อยอดจากปีที่แล้วยังไงนะฮะ
ลุ่มที่ใช้งบประมาณแบบปานกลาง แต่คำว่าปานกลางเนี่ยก็ถือว่าเยอะนะน้องพิชชี่มีอะไรบ้างเอ่ย ก็ยังร้อยล้านบาทขึ้นไปนะ ก็อย่างที่เห็นหน้าจอนะคะ มีราชบุรี เอฟ ซี ขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
ที่สุพรรณบุรี เอฟ ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทเหมือนกัน ส่วนชลบุรีนครราชสีมาและพีทีประจวบก็ หนึ่งร้อย ล้านบาท
แม้ว่าจะไม่ได้ประกาศตัวว่าลุ้นแชมป์สำหรับห้าทีมนี้แต่ด้วยงบประมาณที่ใส่ลงไปเยอะพอสมควร
ก็ตั้งเป้าว่าขอติดท็อปไฟฟ์แล้วกัน
ก็เป็นทีมที่ถือว่าเป็นทีมใหญ่นะในระดับที่เป็นทีมต่างจังหวัดนะครับ
ก็ถือว่าทีมไหนที่เป็นพวกทีมรุ่นแชมป์พอบุกไปเยือนทีมระดับแบบนี้ไม่ใช่ว่าเก็บชัยชนะง่ายนะ

ซึ่งทีมเหล่านี้นะคะก็ใช้ผู้เล่นในระดับกลางไม่ได้ทุ่มงบมากนัก
เป้าหมายที่วางเอาไว้ก็คืออยากขยับขึ้นไปติดหนึ่งในสิบให้ได้
หรือว่าอย่างแย่ที่สุดเลยก็คือรอดตกชั้นก่อน
ก็เราพูดจากตรงนี้เนี่ยก็คือวัดจากผลงานในครั้งที่แล้วรวมไปถึงเรื่องของการเสริมทัพด้วยนะครับ
กลางก็มีแล้วก็ทีมที่จะลุ้นหนีการตกชั้นคาดว่าโฉมหน้าค่าตาของแต่
ทีมจะเป็นแบบนี้แต่เดี๋ยวพอถึงเวลาจริงเดี๋ยวมาดูว่าผลงานเป็นยังไง
ของแบบนี้บางทีมันไม่ได้หมายความว่าทุ่มเงินเยอะแล้วทีมจะประสบความสำเร็จ